มาถึงข่าวที่ทำให้ดิฉันต้องทำผมแบบนี้
เมื่อวานนี้ไทยรัฐทีวีของเรานะคะโอ้คึกคักกันเหลือเกิน
คือต้องแนะนำตัวเหมือนกับน้องคนที่ได้รับรางวัลนะ
คือเวทีนี้เขามีรางวัลย่อยหลายรางวัล
รวมไปถึงรางวัลการแนะนำตัวการออกเสียง
แต่ที่ที่ฉันจะพูดคือเขามากันทั้งคณะค่ะ
ผู้ที่ได้รับรางวัลในปีนี้ก็คือน้องน้ำอ้อยชนะพานนะคะหรือว่าน้องมอสนั่นเองค่ะ

ทั้งสูงทั้งสวยนะคะแล้วก็ฉลาดหลักแหลมมากเลยนะคะ
ก็นำความสวยมาให้ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเรา
แล้วก็กองบรรณาธิการได้ยนโฉมความเลิศกันถึงที่เลยคุณ
ซึ่งการมาไทยรัฐทีวีครั้งนี้นะคะ
จากน้องเขาจะมาขอบคุณประชาสัมพันธ์ข่าวการประกวดแล้ว
อันนี้คุณชิวนี่อัธยกรรมของดิฉันไปถ่ายด้วยเหรอ

โอ้ เตี้ย น้องหมา
ตอนที่ประกาศว่าได้มงนี่คือสิ่งแรกที่คิดเลย

หนูอยากเห็นว่าพ่อกับแม่ทำหน้าตายังไง

เนี่ยสิ่งที่หนูเคยให้คำมั่นสัญญาไว้หนูทำมันได้แล้ว
ก็สำหรับตำแหน่งรองอันดับหนึ่งก็ดีใจมากค่ะ
ดีใจที่เขาเชื่อใจ
เป็นคนนึงที่ตอบคำถามก็ไม่ได้กดดันอยู่แล้ว
เราสนุกกับการที่แสดงทัศนคติ
สำหรับจริงนะจริงรู้สึกว่าการเป็นคนแรกโชคดี
เพราะว่าถ้าเราปิดประตูได้เราก็ปิดไปเลย

คือตอนวินาทีที่กำลังจะประกาศรางวัลนักแรงงาม
อิ๊งก็ยืนชิวก็ไม่ได้คิดอะไร
ประกาศมิสแกรนด์สกลนครอิงก็เลิกลักเลิกลัก

ขอขอบคุณทางกองประกวดที่มอบรางวัลนี้ให้กับอิ๊งนะคะ
แล้วก็หวังว่าในอนาคตจะได้เป็นพรีเซนเตอร์
ขอบคุณแฟนนางงามทุกคนนะคะ
ที่ให้ทั้งคำติชมให้ทั้งคำแนะนำ

แกรนมัม เมาส์แรงจังนะคะ
ก็นี่แหละค่ะถือว่าเป็นสีสันของวงการนะคะ
ตอนนี้ก็เวทีนางงามจะเยอะแยะมากมายนะคะก็ดู
เลือกดูให้มันละลานตาไปเลยนะคะ
ก็สีสันแหวกแนวกันไปอีกแบบหนึ่งแล้วกันนะคะ